สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
เราติดตามเรื่องของซีเกมซึ่งทุกคนก็คงจะโฟกัสกับ
เหรียญสำคัญในกีฬาฟุตบอลนะครับฟุตซอลชายหญิงเนี่ย
เราเก็บสองเหรียญทองแล้วก็เดี๋ยวในช่วงค่ำคืนนี้
หนึ่งทุ่มนะครับฟุตบอลหญิงก็ชิงกับเวียดนามอีก
บอลชายบอลหญิงชิงกับเวียดนามฟุตซอลชายฟุตซอลหญิงชิงกับเวียดนามหมดนะ
ถ้าเรากวาดได้หมดเนี่ยคืออะไรที่มันค่อนข้างจะแฮปปี้มาก
แต่ว่าปัจจัยสำคัญนะครับถ้าเราโฟกัสถึงวันพรุ่งนี้
มองล่วงหน้าไปเนี่ยฟุตบอลชายเองความเข้มข้นความกดดันค่อนข้างสูงนะครับ
เจ้าภาพก็หวังเหรียญทองด้วยแล้วก็นักกีฬาไทยเองทางมาโนโพกิ้งให้ได้พักหนึ่งวันเต็มๆนะครับ
มีการเดินทางเข้าไปที่ฮานอยด้วยเกมที่มิดิงสเตดียมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
สำหรับงานแถลงข่าวล่าสุดเองเนี่ยมาโน่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
เขาก็บอกว่าจริงเวียดนามมีความได้เปรียบไทยหลายด้านเลย
เรื่องของแฟนบอลที่จะเข้ามาชมเต็มความจุมากกว่า สี่หมื่น คนแน่
และสิ่งสำคัญนะครับเวียดนามชุดนี้มีเวลาเตรียมตัวกันมากว่าสี่เดือนเต็ม
ก็ได้ตัวที่ดีที่สุดของรุ่นทั้งจากชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็ก
เทียบกับไทยในเรื่องของการเตรียมทีมเนี่ยแค่วันเดียวนับว่าต่างกันโดยสิ้นเชิง
มาโน่จะมองว่าเวียดนามเป็นเต็งหนึ่งด้วยซ้ำไปนะครับ
แต่เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยไทยก็พร้อมจะสู้ก่อนจะมาถึงรอบชิง
ก็มีเกมที่ดีหลายนัดเพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถคว้าเหรียญทองได้ครับไป